คุณผู้ชมครับการปราบปรามสกัดเด็กแว้น
หรือว่าคนที่ชอบไปซิ่งไปแข่งรถจักรยานยนต์
จุดหนึ่งนะพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ตำรวจไปจับบ่อย
ก็คือถนนในพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิคุณ

เลนกว้างยาวใหญ่ทางเรียบ
แล้วก็ที่สำคัญเรียบไปกับลันเวย์

จุดนี้ฮะถนนสุวรรณภูมิสายสามขาเข้า
ตำรวจสกัดจับจับกลุ่มได้อยู่บ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สุวรรณภูมิเขาก็พยายามที่จะ
เอากล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐาน
เชื่อไหมปีที่แล้วจับกลุ่มไปโอ้โหเกือบสิบครั้ง
ต้นปีที่ผ่านมาก็จับกลุ่มเนี่ยแล้วเมื่อวานนี้ก็จับกลุ่มอีกนะครับ

ขณะกลุ่มแข่งขันรถจักรยานยนต์ประลองความเร็ว
บนถนนสุวรรณภูมิสายสามจังหวัดสมุทรปราการ

มนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

เอาล่ะสกัดจับแล้วกันนะครับ
ประสานตำรวจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ทหารเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยาน

โดยเจ้าหน้าที่ยึดรถจักรยานยนต์ได้ทั้งบิ๊กไบท์
ดัดแปลงสภาพทั้งหมด ยี่สิบแปด คันนะครับ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย สามสิบสอง คน
เป็นผู้ชายยี่สิบเจ็ดคนเป็นผู้หญิงห้าคน
ในจำนวนนี้เป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบแปด ปีถึง สิบเอ็ด คนครับ
มนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่า
กำชับให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดยานพานะช่วงกลางคืน
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่มีพฤติกรรมรวมกลุ่ม
ส่อเจตนาแข่งขันในเขตท่าอากาศยาน
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนดำเนินคดีแยกตามอายุนะครับ
โดยทั้งหมดถูกดำเนินคดีสองข้อหาหลักคือ
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
แล้วก็ขับรถประมาทหวาดเสียว
นอกจากนี้นะครับอาจจะถูกดำเนินคดีเพิ่ม
ตามฐานความผิดอื่นๆด้วยครับซึ่งทั้ง
ศาลจังหวัดสมุทรปราการในช่วงสายของวันนี้เขาบอกว่าการจับกุมที่ผ่านๆมาเนี่ยตำรวจก็พยายามที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะแต่เขาก็ยังไม่มีความเกรงกลัวเห็นไหมคุณรถอื่นๆเขาก็ยังใช้เส้นทางนี้ผ่านด้วยนะครับ
ก็เป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ

การมาแข่งขันมาแว้นกันใกล้รันเวย์ใกล้

มีผลต่อภาพลักษณ์ที่เสียหายด้วย
อ๋อใช่นักท่องเที่ยวสัญจร
ขึ้นลงเครื่องบินนะก็จะเห็นภาพแบบนี้

เขาก็ต้องขึ้นรถผ่านเส้นทางตรงนี้ด้วยนะครับ
ก็นี่แหละฮะภาพลักษณ์ต่อประเทศด้วยนะครับ
แต่ก็ จับกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ ค่ะ